วันนี้คุณผู้ชมอาจจะเห็นคลิประทึกบนท้องถนนมากหน่อยนะครับ

ใช่ค่ะแล้วเอานำมาเสนอก็จะได้ระมัดระวังกันมากขึ้น
โดยเฉพาะไอ้แยกที่ชอบเรียกกันขานกันว่ามันเป็นแยกวัดใจ
ไม่มีสัญญาณไฟอะไรหรืออาจจะมีอาจจะเป็นลักษณะไฟกระพริบกระพริบ

งานนี้เกิดขึ้นที่แยกวัดใจที่จังหวัดระยอง
แต่คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่คุณจะเห็นในคลิประทึกแล้ว
มันจะมีอีกหนึ่งระทึกตอนชาวบ้านให้สัมภาษณ์กับสื่ออยู่ด้วย

โอ้โหชนแบบชนิดที่เต็มเต็มแรง
ดูอีกทีค่ะนั่นรถบรรทุกหกล้อเล็กมา
แล้วรถเก๋งคันสีชมพูก็มา

เกิดขึ้นตรงกลางสี่แยกชาวบ้านก็เรียกกันแหละว่าเป็นแยกวัดใจค่ะ
รถทั้งคู่ชนกันพังเสียหายยับเยิน
ที่ตำบลพนานิคมนะคะอำเภอนิคมพัฒนาที่ระยอง
รถยนต์คันสีชมพูที่เป็นรถเก่งเนี่ยตอนที่ถูกชน
เหมือนกับเหวี่ยงแรงอัด
มันไปฟาดเข้ากับไอ้ตรงเสาสัญญาณไฟกระพริบ
เขาบอกว่าฟาดชนิดที่ถอนรากถอนคนจนเสามันหลุดออกมาเลย
ในขณะที่รถนะคะบรรทุกหกล้อคันสีขาวเป็นรถบรรทุกหกล้อเล็กนะคะ
ก็สภาพพังเสียหายเหมือนกันและตกลงไปข้างทางด้วย
งานนี้มีคนเจ็บสองรายนะคะเป็นผู้หญิงหนึ่งแล้วก็ผู้ชายหนึ่งค่ะ
ชาวบ้านเล่าแบบนี้ว่าแยกวัดใจตรงนี้เนี่ยรถชนกันบ่อย
เป็นแบบนี้มานานเป็นสิบปีแล้ว
ก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่มาทำการสำรวจ
แล้วมาบอกว่าเดี๋ยวจะติดไฟสัญญาณให้แต่แต่แต่สุดท้ายเงียบหายไป
แล้วคุณผู้ชมคะจังหวะที่เรากำลังพูดคุยกับชาวบ้าน
แล้วถามถึงเรื่องไอ้เสาไอ้แยกวัดใจตรงเนี้ย
ปรากฏมันเกิดอะไรขึ้นลองดูค่ะ
คุณว่าไหม อ้าว นี่ต่อหน้าต่อตาเลย ต่อหน้าต่อตาเรา อุ้ยนิดเดียวเองนะ โอ้โหต่อหน้าต่อตาจริงๆฮะ
คือคุณลุงหันนะแต่ว่ากล้องของเราหันไปทางนั้นพอดีนะครับ
แล้วนักข่าวก็หันไปทางนั้นพอดีนักข่าวกำลังจะยกตัวอย่างเลย
อย่างรถดำเมื่อกี้มาเร็วจังเลยแล้วก็จริงนะคุณ
แล้วก็ได้แต่บอกนั่นนั่นนั่นนั่นเห็นไหม ลุงยังหันมาถามแล้วเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ โอ้โ ฮ
เนี่ยค่ะมันเป็นแบบนี้จริงนะคะ
ก็ไม่แปลกที่ชาวบ้านจะบอกว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยจริง
แล้วเป็นเวลาแบบนี้มานานนับสิบปีแล้วนะคะ
ภาพแบบนี้ก็หวาดเสียวเสียงเบรกเนี่ยดังสนั่นเลย
ชาวบ้านบอกว่านี่เป็นเรื่องปกติ

อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นจนชินชา

เอาสัญญาณไฟจราจรมาติดตั้งอย่างจริงจังกันสักหน่อย
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
เดี๋ยวจะเชิญคนขับรถทั้งสองคันมาให้ปากคำนะคะ
ก็ต้องดำเนินคดีกันไปดูว่าใครผิดใครถูก

ถ้ามันติดตั้งสัญญาณไฟจราจรขึ้นมามันจะช่วยได้ไหม
ลุงบอกเลยช่วยได้แน่นอนค่ะ